ตอนนี้เหล่าศิษยานุสิตเองก็มีการถวายผ้าป่าแล้วก็อาหารให้กับพระสงฆ์ภายในวัด
เพราะว่าเสบียงเริ่มจะลดน้อย ลงแล้วเราก็จะได้เห็นภาพกันมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองก็ยังคงตรึงกำลังอย่างคุมเข้ม
ที่พื้นที่ประตูห้าแล้วก็ตลาดกลางคลองหลวงด้วย
ป้องกันบุคคลที่จะเข้าไปสร้างสถานการณ์ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศณตอนนี้กันกับคุณสิริวัณรักษัตริย์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานอยู่ที่นั่นเชิญค่ะ
ค่ะพื้นที่โดยรอบวัดพระธรรมกายในวันนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ยังคงคุมเข้มในการรักษาความปลอดภัยค่ะ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวที่ประตูห้าวันนี้นะคะก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดเกิดขึ้นค่ะ
มีเพียงการคุมเข้มพื้นที่ทางฝั่งตลาดกลางคลองหลวงนะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะทหารได้มีการนำเอาเครื่องสแกนโลหะนะคะ
มาตรวจคัดกรองบุคคลที่จะเข้าพื้นที่ภายในตลาดกลางคลองหลวงค่ะ
ตำรวจนำเอาแผงเหล็กมากั้นปิดทางเข้าตลาดกลางคลองหลวงค่ะ
ไม่ให้บุคคลที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาในพื้นที่
และนำเครื่องตรวจโลหะมาตรวจคัดกรองคนที่จะเข้าออก
เพื่อป้องกันมือที่สามที่จะเข้ามาสร้างสถานการณ์
หลังจากที่ได้รับรายงานจากการข่าว
โดยเฉพาะในวันเสาร์วันอาทิตย์นี้นะคะ
ที่คาดว่าจะมีคนเข้ามาในพื้นที่มากกว่าวันปกติค่ะ
ส่วนช่วงเช้านะคะพระสงฆ์ยังเดินออกมารับบิณฑบาตที่ตลาดกลางคลองหลวงตามปกติ
แม้ตำรวจจะนำแผงเหล็กมากั้นปิดทางหน้าตลาด
พร้อมกับตรวจคัดกรองบุคคลที่จะเข้าออกอย่างเข้มงวดค่ะ
พร้อมด้วยผู้ติดตามก็ได้นำอาหารมาร่วมถวายและใส่บาทพระสงฆ์ที่ถนนหน้าตลาดกลางคลองหลวงค่ะ
โดยก็ได้สอบถามพระสงฆ์ที่รับบาทถึงสถานการณ์
แล้วก็กล่าวสั้นว่าจะขอใส่บาทแค่ด้านนอกตลาด
เสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับค่ะ
และหลังจากการรับบินทบาทเสร็จนะคะ
ลูกศิษย์วัดพระธรรมกายก็ได้นำอาหาร
ทั้งผักผลไม้และอาหารสดค่ะ
มาส่งที่ทางเข้าประตูห้า
ซึ่งก็ได้มีการกำชับก่อนหน้านี้นะคะว่า
ไม่อนุญาตให้นำอาหารส่งเข้าไปในวัด
แต่วันนี้ก็ยังคงมีการลำเลียงอาหารส่งเข้าไปในวัดอยู่ค่ะ
ทางด้านพระสนิทวงศ์วุฒิวังโสค่ะ
ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
ก็ได้ออกมาชี้แจงกับสื่อมวลชนนะคะ
ถึงกรณีการบุกยึดสวนปามที่จังหวัดกระบี่เมื่อวานนี้ค่ะ
โดยก็ยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องและถือครองที่ดินดังกล่าวนะคะ
เป็นการบีบให้วัดพระธรรมกายจนมุมค่ะ
หากใดกรณีที่เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย
กล่าวว่าไม่สามารถยกเลิก ม สี่สี่ ได้
เพราะเหตุที่วัดขัดขืน

วัดยอมรับสภาพในการมีหมายจับถึงสามหมาย
ยอมรับสภาพ สามร้อย กว่าคดี
นอกจากนี้ค่ะลูกศิษย์วัดพระธรรมกายนะคะ

ประกอบพิธีทอดผ้าป่าอา
เพื่อที่จะลำเลียงส่งไปให้พระสงฆ์ภายในวัดพระธรรมกายนะคะ

พลตำรวจโทชานเทพเสสาเวชค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรภาคหนึ่งค่ะ
ก็ได้ออกมาไปตรวจสอบ
จุดที่มีการลำเลียงอาหารส่งไปภายในวัดพระธรรมกายเมื่อเช้านี้นะคะ
โดยก็ได้กำชับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่จุดดังกล่าวนะคะ
ว่าต่อไปไม่ให้นำอาหารผ่านเข้าไปในจุดนี้แล้วนะคะ
และหากจะมีการส่งเสบียงเข้าไปในวัดพระธรรมกาย
จะต้องนำไปส่งเข้าทางประตูเจ็ดเท่านั้นค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ